ช่วยแสดงให้พี่เห็นหน่อยค่ะว่าที่น้องๆบอกว่าน้องมีมากกว่าความสวยนั่นคืออะไร

พี่อยากจะบอกเธอนะ ว่าตื่นจากฝันได้แล้ว
แล้วเธอกำลังจะเจอกับเรื่องจริง
ที่ไม่รู้ว่ามันเป็นฝันดีหรือฝันร้ายสำหรับเธอ
แล้วเจอกันกับชีวิตจริงๆ
ก็อย่าคิดว่าจะรอดสายตาของเราไปได้นะคะ
แสดงตัวตนที่ชัดเจน ออกมาให้เห็นเลย
ที่จะได้จัดการเธอได้ถูกต้อง
โอเค เจอกัน
หก เพราะว่าเวทีนี้เนี่ยเปิดโอกาสไม่ใช่แค่นางงาม
ยังเปิดโอกาสให้ไปทางสายงานทางอาชีพอื่นในวงการบันเทิง
ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดง นักร้อง นางแบบ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถต่อยอดได้ที่ไม่ใช่แค่นางงาม

ถึงจะสวยไม่มากแต่ท่ายากเยอะ

ก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะแบบเล็กๆเลยอนุบาลเนี่ย

ลุย ถ้าเธอทำได้ฉันจะให้เธอขึ้นปกหนังสือฉัน
ระวังไว้นะ หนูนี่แหละจะเป็นที่หนึ่ง

คือแอ้นเคยได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น

ซึ่งแอนต้องไปหาร้านเช่าชุด
เพื่อที่จะไปรับรางวัลเพราะมันต้องสวยหน่อยนิดนึงใช่ไหม

หาสีสดฉีก character ออกไปเลย

จะมาใส่ชุดเป็นสาวกรีกถักอะไรขนาดนี้

แต่ไม่เอาทองระยิบระยับนะ

เพราะว่าฝนเนี่ยก็เต็มที่เหมือนกัน

ฝากถามข้างในหน่อยว่า
ใครมียาทาเล็บสีอื่นที่ไม่ใช่สีนี้บ้าง

หนูห้ามทาเล็บสีนี้
เพราะมันยิ่งทำให้หนูดูดำ
บูมอยากที่จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดก็คือมีบ้านมีเงินที่จะเลี้ยงแม่ได้ตลอดชีวิต
แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ นี่คือความฝันสูงสุดของบูมคือทำให้แม่มีความสุข
เวลาที่ขึ้นเวที เวลาที่ทำกิจกรรม ทุกคนก็คือแข่งกันหมดอยู่แล้ว
แต่ว่าเวลาลงจากเวทีค่ะก็คือเป็นเพื่อนกัน
แต่ถามว่าตอนนี้สิ่งที่บูมคิดนะคะ คือบูมคิดว่าบูมควรแข่งกับตัวเองดีกว่า
พลอยไม่อยากแข่งขันกับคนอื่นนะคะพลอยอยากแข่งขันกับตัวเองมากกว่า
เพราะว่าถ้าเราแข่งขันตัวเองเราชนะใจตัวเอง
พลอยเชื่อว่าเราก็จะสามารถชนะเพื่อนที่เป็นผู้เข้าประกวดได้เหมือนกัน
ไปอีกไปอีกไปอีกแขนแกว่งอีกแขนแกว่งอีกไปอีกไปอีก แล้วเดินเลยไปสัมภาษณ์เลย
ในบางคนอาจจะมองว่าเราเป็นคู่แข่ง แต่ในบางคน
ก็อาจจะไม่ได้มองว่าเราเป็นคู่แข่ง เราไม่สามารถไปเดา
ใจใครได้หรอกค่ะ เราก็เป็นตัวของเราแล้วก็ทำ
สิ่งที่เราควรทำให้เต็มที่ดีกว่า คือตั้
แต่เด็กอะสต๊อปชอบดูการประกวดมาตั้งแต่
เด็กแหละค่ะเขาจะถ่ายทอดสดแล้วเราก็ดูแล้วเราก็ชอบเราก็
รู้สึกว่าเราอยากยืนอยู่บนนั้น และใส่ชุดสวยๆ อ่าเป็นการแข่งขัน
ก็จริงแต่แบบว่าอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ อะไรที่เราพอจะเกื้อกู
กันได้เราก็น่าจะช่วยเหลือกัน หนูช
หน้าตัวเองนี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้อะหนูไม่รู้ว่าคนอื่น
องว่าสวยเปล่าแต่ว่าหนูก็มองว่าสวยดี สาม สอง
ชะม้อยตามา โอ้ยคุณ
พระ มันไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เป้าหมายก็คืออยา
จะเป็นนางงาม แต่ว่าที่ไม่ใช่สไตล์นาง
งามแบบนางงามจ๋าอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นนางงาม

มีค่ะ inner ต้องมา

มันไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
พอหนูเข้ามหาลัยมา หนูได้
ประกวดดาวคณะ แล้วหนูได้เป็นดาวคณะ เริ่มเข้า
คือการเริ่มเข้าเกี่ยวกับเข้าไปใน

แล้วอะ โห นางแบบอาชีพจ

ชุดเนี้ย
ข้างบนไม่มีเลย แต่ข้างล่างเนี่ยมันต้องเล่น
เพราะฉะนั้นนางแบบอาชีพจริงๆก็เอาตัวไม่รอด
แล้วพอมาอยู่กับเขาคนนี้เนี่ย เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่ถึงกับเดินสายนะสองสามครั้ง

ถ้าสมมติหนูทำอย่างเงี้ยหนูว่าเออหนูเต็มที่แล้ว
หนูอาจจะทำดีกว่าเขาก็ได้หนูก็ไม่สนใจเขาแล้วอะ มีความมุ่ง

โอเคเรายอมรับว่าทุกครั้งผลการตัดสินมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง
แต่ว่าอย่างน้อยคือปาก็ไม่เคยท้อปาก็เริ่มต้นใหม่เสมอ
คือเราไม่เคยปิดโอกาสตัวเอง เราเปิดโอกาสให้ตัวเองเสม
จนแม้ว่าฝันครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตามอะค่ะ
ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะคะ คือใครดีใครก็ได้ค่ะ
ฉันจะเอามงกุฎนี้มาให้ได้ มันเป็นของฉัน นั่นแหละลูก
อ่า ฉันรักแก แกทำได้หมดทุกอย่างจริงๆ

กรชุมาเขียนวาดแย้มค่ะ
แยมชอบความขยันอดทนมุ่งมั่นตั้งใจและก็ไม่ย่อท้อค่ะ
อยากจะตามความฝันของหนูและแม่

เพราะไม่ใช่ว่าฉันชอบเธอแล้วคนอื่นเขาจะต้องชอบด้วย
เขาอาจจะไม่ชอบวิธีการทำงานของเธอก็ได้

แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง
หนูไม่ได้มาเล่นๆ
หนูพร้อมที่จะได้รับมงกุฎนี้ค่ะ

ผู้เข้าประกวดทั้ง สิบสี่ ท่าน
ต้องอยู่กับเราเพื่อปฏิบัติภารกิจ

นั่นก็หมายความว่าจะมีสองสาวงามที่ไม่ได้ไปถึงฝัน

และตั้งใจปฏิบัติในภารกิจตัวเองให้ดีที่สุด

อยู่ที่ว่าพวกคุณจะพาตัวคุณไปถึงความฝันนั้นได้หรือไม่
และพวกเรามาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับ สิบสี่ สาวงามของเรานะครับ

เพื่อให้หลุดจากการเป็นผู้ที่ต้องออกจากการแข่งขัน
เพราะมีเพียง สิบสอง คนเท่านั้น
ที่จะได้ขึ้นเวทีในคืนวันตัดสิน
เพื่อให้แน่ใจว่า สิบสอง คนสุดท้าย
คือผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้
ภารกิจโจรในแต่ละสัปดาห์ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน
นางก็จะเขียนเป็นเส้นใหญ่เหมือนอีโต้ขว้าง

ผลปรากฏว่า บางคนมันเหมาะสม
แต่เวลามันไปอยู่บนหน้าของบางคนเนี่ย

สิ่งที่จะต้องบอกน้องๆคือว่า

แล้วก็ทำตัวเองไงก็ได้ให้ดูเด่นขึ้น คุยบ้าง
แต่ว่าถามว่าสนิทไหมก็ไม่สนิทเราก็ไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาลึกซึ้ง

วันนี้ก็สงสารนะคนที่แบบ ได้ของไม่ครบ
อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ทำภารกิจแบบอาจจะได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
คลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด Miss International Thailand เพราะเธอ ส่งคลิปวิดีโอที่คุณ
คิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล
โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุด

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้

แต่อย่าคิดว่าเทคนิคมันจะช่วยได้ตลอดเวลา
ต้องไปลดมาให้ได้นะคะ
ยืนเป็นนางงามเดินไปเดินมา

ไปนั่งทำสมาธิให้ดีๆ คนที่ทำงานไม่ได้

เอาคนนี้ออกไปนั่งทำสมาธิใหม่เลย

อืมอะ
มาอยู่ที่มาร์คถอยหลังมา อะอยู่อย่างนี้อะ
ดีซ่อนไว้ตาอยู่ที่กล้องตาช้อนมา
มันทำให้ไม่รู้สึกเลยว่าเรารูปร่างใหญ่

นึกออกไหมเห็นไหมมันออกมาแล้วแบบเฮ้ยกำลังดี
เลยอะเห็นป่ะเห็นป่ะมือนี้ช่วยบังไว้อย่างนี้อย่างนี้นะ
เออโอ้โหแกไปทำอะไรมา เร็วเลยนะ เก่งมากลูก
เท่ๆ เป็นนางแบบเท่ๆ เป็นซูเปอร์โมเดล
โปรดติดตามตอนต่อไป